คิดถึงจึงมาหา มีคนคิดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อืม อ๋อค่
คนที่คิดถึงก็คือคุณธนกรวังบุญคงชนะคุณผู้ชม
สสพักรวมไทยสร้างชาติแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วย
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าท่านนายกไปไหน ท่านอดีตนายกต้องเรียกอดีตนายกแล้ว ค่ะ อา
ก็จะมีคุณธนกรอยู่ข้างหลังอยู่ข้าง ๆตลอด ใช่
ก็นี่ไงคือจะเป็นน้องแด๊กคือคุณธน กรกับพี่ ตู่ ครับเออ
ตอนที่แบบล่ำลาใช่ ไหมจะวางมือก็จะเห็นคุณแดกธนกรเนี่ยแหละ ใช่
ออกมาแสดงความห่วงใยพลเอกประยุทธ์เสมอเลย
คุณแดกธนากรบอกโอ้โหไม่ได้เจอท่านเป็นเดือนนะ
ได้แต่คุยไลน์กับท่านประยุทธ์เนี่ยก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมที่บ้าน

คุณธนกรบอกว่าคุยกันร่วมสองชั่วโมง
พลเอกประยุทธ์ก็ฝากความปรารถนาดีมาถึงคนไทยทุกคน
แล้วคุณแดกธนกรบอกอีกว่าก็สอบถามท่านพลเอกประยุทธ์นะว่าท่าน
พี่น้ำแข็งเห็นบ้างหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ดูเออ

มันก็จะจับความชื่นชอบของแต่ละบุคคล
เราดูอะไรบ่อยไอ้สิ่งนั้นก็จะโผล่มาเรื่อย
ใช่ แล้ว ทีนีู้ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเออ ชอบด
เออก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะแต่ ก็สงสัยเหมือนกัน ค่ะ
ทำไมช่วงนี้ผลงานของท่านที่เคยทำสมัยเป็นนายกเนี่ยออกมาเยอะจัง

คุณธนกรยังบอกด้วยว่ามีการชวนพลเอกประยุทธ์ไปไหว้พระนะ

แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าช่วงนี้ขอให้เวลากับครอบครัวก่อน
เพราะที่ผ่านมาก็ทำงานให้กับประเทศอย่างเต็มที่

แล้วก็ปลทิ้งท้ายปลขอทำความเข้าใจท้ายสุดครับ
วันนี้ลุงตู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ผมก็ไปเยี่ยมเยียนลุงตู่ตามปกติในฐานะเป็นคนที่ผมเคารพรัก

ก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ
อีกคนที่ใกล้ชิดแล้วก็ทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์
ในฐานะรองโฆษกรัฐบาลในตอนนั้นก็คือ
คุณอ้นทิพานันสิริชนะครับ

เธอยังคงโพสต์ผลงานของ ลุงตู่อย่างต่อเนื่อง

หากใครคิดถึงลุงขอให้ช่วยกันแชร์ผลงานลุง
เพราะลุงตู่ยังอยู่รอบตัวเรา

คุณลุงตู่นี่เนี่ยทางขวานี่
พลเอกประยุทธ์จันโอชากับคุณอีลอนมัสครับ
แล้วก็ข้อความว่าไม่พูดมากเจ็บคอ
จะสื่อไปถึงนายกคนปัจจุบันหรือเปล่า
ที่ไปเจอกับบรรดาผู้ประกอบการ
หรือว่านักธุรกิจระดับโลกที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ส่วนลุงอีกหนึ่งลุงลุงป้อม

นี่ปรุงอาหารอยู่ฮะ

เขาปรุงเลี้ยงคนใกล้ชิดยามว่างจากภารกิจในช่วงเที่ยงที่มูลนิธิป่ารอยต่อครับ
เขาบอกว่าโอ้โหหนักซีอิ๊วไปหน่อยนะท่านนะ

นี่แหละเอาการเมืองเอาประเด็นการเมืองนะคะ
มาให้ได้ ติดตามกันในวันเสาร์แบบนี้ครับ